เกี้ยวดังบะหมี่ชื่อดังของเมืองเชียงใหม่คุณผู้ชมกับเมนูใหม่เกี๊ยวเห็ดถอบกัญชาครับ
เขาบอกว่าเมนูนี้คนไปแล้วต้องสั่งแน่ใบมาเชียร์โปะเอาไว้ด้านบนของเกี้ยวก่อนเลย
กินกันกินใบก่อนเลย ฮะแล้วแต่เลย นะหน้าตาของเมนูเกี๊ยวเห็ดเผาะกัญชานี่นะฮะคุณผู้ชม
ก็เป็นแบบนี้แหละเขาคัดสรรวัตถุดิบมาตามฤดูกาลก็คือมีเห็ดหอบนะครับ
ผสมผสานกันกับใบกัญชาอบแห้งปรุงรสด้วยสูตรเฉพาะอย่างลงตัว
ก็กลายเป็นเมนูใหม่ของร้านตีน้อยโอชาครับเป็นร้านดังของเมืองเชียงใหม่ซะแหละคุณผู้ชม
เฮียตีน้อยหรือว่าคุณนพดลสิริพิทยากุลเจ้าของร้านอายุสี่สิบหกแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าเปิดร้านมาหกปีแล้วครับมีลูกค้าอุดหนุนกันตลอดเลย
ทั้งคนขาประจำขาจรต่างเมนูฮิตก็คือบะหมี่พระยาเทครัว
โหชื่อเขาอลังการมากคือเขาเป็นการรวบรวมของอร่อยในร้านมาไว้ในจานเดียวมีอะไรบ้าง
บะหมี่ลูกชิ้นปลาขาหมูเกี้ยวแล้วก็หมูแดงก็เลยกลายเป็นเมนูบะหมี่พระยาเทครัวครับนะ
ทุกอย่างทำเองทั้งหมดเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านที่สืบทอดกันมา
นี่อันนี้คือเมนูบะหมี่พระยาเทครัวมันมีทุกอย่างมันมีทุกอย่างแต่กินผมว่าคนเดียวอาจจะไม่หมดนะ
ต้องสักสองไหม เออเราไปด้วยกันสามคนน่าจะพอไหวอยู่นะ พี่ต้นพี่ต้นเอาอยู่จริงเหรอ สบาย
ใส่ไข่แดงโอ้ยไข่ต้มแบบยางมะตูมนะ มันน่ากินทีเดียวเชียวนะฮะทีนี้เขาบอกว่าช่วงโควิดแบบนี้นะ ค่ะ
ทางร้านก็มีผลกระทบเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะขายดีก็เลยคิดยังไงดีล่ะ
ต้องแบบมีอะไรใหม่ขึ้นมาดึงดูดลูกค้านิดนึงนะฮะเพื่อกระตุ้นยอดขายให้ลูกค้าเขาสนใจ
ก็เลยเนี่ยฮะเป็นที่มาของเมนูเกี้ยวเห็ดถอบกัญชานะฮะ
ทางร้านเพิ่งจะเปิดขายเมนูนี้มาสัปดาห์แรกโอ้โหผลตอบรับถล่มทลายทีเดียว
ก่อนเราทำเป็นเกี้ยวเห็ดถอบ ปีนี้ผมมาต่อยอดของเกี๊ยวเห็ดถอบขึ้นมาอีก
โดยการเพิ่มรสชาติเข้าไปอีก ผมก็จะใส่กัญชาเข้าไปเพื่อให้ในเวลาเราทานหรือว่าลูกค้าทานเนี่ย
รู้สึกได้ได้ได้อรรถรสใหม่ๆได้ได้รสชาติใหม่ๆขึ้นมาครับ
ย้ำกันหน่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าโอ๊ยปลูกกัญชาหลังบ้านเองมาทำก๋วยเตี๋ยวเองแบบนี้ไม่ได้
เขาไปเอามาจากแหล่งที่ปลูกถูกต้องตามกฎหมายมีใบรับรอง นะครับไม่ใช่คุณจะปลูกเองขายเองแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎหมายนะเอาให้มันถูกต้อง ใช่
เมนูเกี้ยวเห็บหอบกัญชามีด้วยกันสองแบบเกี้ยวหมูกับเกี้ยวกุ้งน้ำราคาชามหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เมนูบะหมี่พระยาเทครัวกัญชานะฮะก็ต้องเพิ่มเกี๊ยวเห็ดเผาะกัญชาเข้าไปก็เป็นราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก็เลยแบบเนี่ยเขาบอกว่าจานนี้กินได้สี่ห้าคนเลยนะคุณผู้ชมคนเดียวอาจจะ
กี่คน เอ้าออกตัวว่าคนเดียวแล้ว สี่ห้าคน คนเดียวอาจจะแบบไม่ไหวนะไม่หมด
จานนี้สี่ห้าคนนะใครอยากลองริมชิมรสของเกี้ยวเห็ดถอบนะหรือว่าเมนูบะหมี่พญาเทครัวก็ไปได้ที่นู่นเลยที่ร้านของเขา

เยื้องกับโรงพยาบาลดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
หรือโทรได้เบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับ
ได้เห็ดถอบเข้าไปก็ดีแล้วนะ